จากเดิมเนี่ย สี่จุดห้า ทีมเป็น แปดจุดห้า ทีม ก็ทำให้โอกาสมันเปิดกว้างมากขึ้น
เพราะว่ามีการเพิ่มทีมด้วยนะครับจาก สามสิบสอง เป็น สี่สิบแปด ทีม
ล่าสุดครับพลตรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ก็บอกว่าบอลโลก สองพันยี่สิบหก คือเป้าหมายที่คิดไว้ในระยะหนึ่งแล้วนะครับ
ว่าเป็นโอกาสที่ดีที่จะลุ้นไปรอบสุดท้ายโอ้โหตอนนี้ผลงานเยาวชนกับทีมชาติเนี่ย
ยังเหนื่อยในเรื่องของการเก็บตัวเลยนะครับแต่เราจะลุ้นไปอีกแล้วครับ
รอบสุดท้ายฟุตบอลโลกสมัยหน้าเลยนะครับและก็หวังว่าเด็กรุ่นใหม่ที่สมาคมได้ประกาศ
ให้ใช้แข้งที่เกิดหลังวันที่หนึ่งมกราคมปีสี่สี่ในการแข่งขันทุกรายการของรุ่น
ยู ยี่สิบสาม เพื่อปูทางไปคัดโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ที่ฝรั่งเศสจะมีโอกาสก้าวมาเสริม
ความแข็งแกร่งให้กับทีมชาติไทยชุดใหญ่ได้ครับ
ส่วนผลงานทีม ยู สิบหก ไปจนถึง ยู ยี่สิบสาม ที่มันย่ำแย่ทุกชุดนะครับ
มาโนโพกิ้งกุญซือทีมชาติไทยก็พูดถึงสาเหตุเรื่องนี้นะครับว่า
เป็นเพราะไม่มีหลีกเยาวชนให้ผู้เล่นได้แสดงฝีเท้า

พอถึงโทรเมนต์แข่งขันก็เรียกมาเก็บตัว หนึ่งถึงสอง สัปดาห์
ก็เป็นวิธีที่ไม่ช่วยในการพัฒนาครับ